ดูเรื่องที่เราชวนท่านผู้ชมคุยไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ
บ้านพักตุลาการสารยุติธรรมภาคห้า
ที่ไปปลูกสร้างอยู่ที่เชิงดอยสุเทพนะฮะ

จนคนเรียกกันว่าหมู่บ้านป่าแหว่งเนี่ย

โดยที่ประชุมที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่
นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายมนตรีนะครับ
เป็นตัวแทนของรัฐบาลเดินทางไปประชุมกับเครือข่ายประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่
สี่สิบหก องค์กร ตัวแทนทหารจากมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ด้วย
เจ้าหน้าที่กรมธนารักษ์เจ้าของพื้นที่ด้วยแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย
กรณีประชาชนขอคืนพื้นที่โครงการบ้านพักตุลาการเชิงดอยสุเทพ
ซึ่งมีการก่อสร้างบ้านพักและอาคารไปแล้วด้วย
มองเห็นคล้ายกับพื้นที่ป่าแหว่ง

เบื้องต้นว่าให้คืนพื้นที่ให้กับกรมธนารักษ์
ไปดำเนินการฟื้นฟูให้กลับมามีสภาพเป็นป่าดังเดิม
โดยมีประชาชนชาวเชียงใหม่ให้มาร่วมกันปลูกป่า
ห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าไปดำเนินการใดทั้งสิ้น
ในพื้นที่ดังกล่าวอีกต่อไป
แต่ยังไม่มีการพูดคุยกันนะครับว่า
บ้านพักและอาคารที่ก่อสร้างเสร็จไปแล้วเนี่ย
จะเอายังไงจะลื้อถอนหรือว่าจะคงไว้หรือว่าจะยังไงดี
เป็นป่าที่สมบูรณ์แบบก็จะมีคณะกรรมการเรื่องนี้ขึ้นมาดูแลนะครับนี่นี่คือ
ครับอย่างนี้ถือว่าเป็นการสูญเสียงบประมาณไหมครับเพราะว่าถ้า
สร้างแล้วไม่ได้อยู่นะท่านแล้วจะเป็นงบประมาณ
ผมเรียนว่าวันนี้เราต้องใช้หลักนิติศาสตร์
ผมคิดว่าปัญหานี้มันมีชั้นของปัญหามีเรื่องอะไรที่มันทับซ้อนอะไรกันอยู่
ผมคิดว่าเราแก้ไปทีละเปราะ
ทางศาลยุติธรรมน่ะท่านบอกมาชัดเจนแล้วนะครับ
หนึ่ง ศาลยุติธรรมให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาแทน

ประการที่สองอะไรที่รัฐบาลตัดสินใจ
ศาลยุติธรรมน้อมรับและพร้อมปฏิบัติตาม

คุณผู้ชมทางจังหวัดเชียงใหม่จะมีการเรียกประชุม
เพื่อตั้งคณะกรรมการและตัวแทนจากฝ่ายธนารักษ์ค่ะ
เข้าไปทำการรังวัดพื้นที่เลยจะเร่งทำภายในสัปดาห์หน้านี้ล่ะ
ในส่วนของแกนนำนายธีรศักดิ์รูปสุวรรณ
ประธานชมรมร่มบินเชียงใหม่บอกว่าพอใจนะคะ
สำหรับผลการเจรจาในวันนี้
เครือข่ายก็จะให้เวลากับคณะกรรมการทำงานไปก่อนระยะหนึ่ง

ถือว่าที่คุยกันวันนี้เนี่ยมันคือดอยสุเทพโมเดลเลยนะ
เป็นการทำงานร่วมกันของ ห้าสิบสอง องค์กร
สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือฟื้นฟูพื้นที่ที่ล้ำแนวป่าขึ้นไป
ก็คืออาคารชุดทั้งเก้าหลังบ้านพักสี่สิบห้าหลัง
จะต้องรังวัดโดยด่วนโดยธนารักษ์
แล้วก็จะต้องมีการทำทางเป็นทางเข้าด้านข้างศาล
หรือบริเวณศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
เพื่อที่จะเข้าไปดำเนินการในด้านอื่นด้วยค่ะ
พอรังวัดเสร็จที่ตรงนี้เนี่ย
ทางศาลจะทำการโอนคืนให้กับธนารักษ์
แล้วธนารักษ์จะโอนไปให้ป่าไม้หรืออุทยาน
เพื่อประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติต่อไปนะคะ
ทีนี้ก็มีการขอฝากไปถึงบุคคลอื่นด้วยค่ะว่า

อย่ามาทำกิจกรรมอะไรอื่นก็แล้วกัน
ต่อจากนี้ไปประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของการฟื้นฟู
แล้วก็ถือว่าการหารือกันแล้วก็ได้ทางออกในวันนี้เนี่ย

ฮ้องขวัญดอยสุเทพก็คือร้องขวัญเรียกขวัญนะฮะ
เราก็ถามคุณผู้ชมไปว่าเออเอายังไงดี
จะทุบหรือว่าจะไม่ทุบอะไรยังไงดีนะครับ